ท่านผู้ชมครับเพิ่มเติมเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด

จุดศูนย์กลางการแพร่กระจายเนี่ยมาจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
ล่าสุดจังหวัดเลยที่ในรอบนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ
แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแถลงล่าสุดพบผู้ติดเชื้อแล้วหนึ่งคนนะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับ อยู่ที่บ้านห้วยทองตะบนโพนสูงอำเภอด่านซ้ายนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ไม่แสดงอาการอะไรเลยนะฮะ

หลังจากที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
แล้วก็มีผู้สัมผัสอีกสามสิบสองคนรอผลอยู่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้นะครับตามไทม์ไลน์นะครับ
เบื้องต้นช่วงวันที่สิบถึงสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
ขึ้นรถโดยสารประจำทางไปขายลอตเตอรี่ที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ช่วงเช้าทุกวันช่วงบ่ายเนี่ยไปขายตามตัวเมืองในสมุทรสาคร

อาศัยอยู่กับเพื่อนที่ขายลอตเตอรี่ด้วยกันสิบสองคน
แล้ววันที่สิบเจ็ดธันวาคมก็กลับมาที่บ้านที่ห้วยทองตะบนโพนสูงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ก่อนที่จะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งคนนะคะ
ตอนนี้ค่ะมีร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง
เป็นร้านขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขายยำเนี่ยค่ะ ครับ
เปิดร้านวันแรกตกแต่งร้านซะสวยเลยอ้าวมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
หนึ่งคนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง กลายเป็นว่าเงียบกลิบเลยนะคะ อ่า
นี่เปิดวันแรกเลยเหรอ เปิดวันแรกค่ะเจ้าของร้านเลยขึ้นเฟซบุ๊คว่า
วันแรกวันเปิดร้านกินฟรี กินฟรีคนยังไม่ค่อยมาเลยค่ะ
บอกว่าโอ้โหอุตส่าห์ลงทุนแล้วก็เพิ่งเปิดร้านเนี่ย
บ้านครับร้านเลยเงียบเลยแต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่เป็นไร
คือบางพื้นที่เขาก็จะไม่จัดใช่ไหมฮะแต่บุรีรำนะครับวันนี้มีการแถลงนะครับ
โดยศูนย์สบคโควิดสิบเก้าของบุรีรำนะครับ
บอกว่าที่บุรีรำเนี่ยมีพ่อค้าขายอาหารทะเลชาวอำเภอพิมายจากโคราชติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วเอาอาหารมาขายที่อำเภอลำปลายมาตรบุรีลำก็ตรวจผู้เกี่ยวข้องหมดแล้วนะครับ
จนถึงตอนนี้บุรีรำยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะฮะมีแต่จากที่เข้ามาแล้วเขาก็ไปแล้วนะครับ
เป็นคนโคราชนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องประเมินวันต่อวันนะครับ
แต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำสำหรับบุรีรำนะครับ
งานปีใหม่สิ้นปีนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ทางจังหวัดบอกว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกิจกรรมก็สามารถทำได้
แต่ต้องภายใต้ความระวังการเว้นระยะห่างไม่มีคนมากเกินไป
หน้ากากอนามัยป้องกันอย่างเต็มที่
ก็จะจัดนะฮะแต่จะลดขนาดของงานให้เล็กลงมีคนน้อยลง
ไม่มีการจัดคอนเสิร์ตไม่ประกวดวงดนตรี